ครับจากกรณีของการชุมนุม สิบเก้า กันยายน
มีคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของแกนนำการชุมนุม
นั่นก็คุณปลาวานอิสระนะฮะออกมาจวกคุณรุ้ง

หลังจากนั้นชาวเน็ตก็ย้อนกลับไปจวกคุณปาวาน
แล้วก็ลุกลามไปถึงกรณีของศรีพันวาโรงแรมหรูที่ภูเก็ต
และมีคนขอให้มีการตรวจสอบในเรื่องของที่ดินซึ่งเป็นเนินเขา

เรื่องนี้วันนี้ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ที่จะพูดคุยกับในส่วนของคุณวีระสมความคิดด้วยนะครับ

ครับขอบคุณครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่างานข้าวทัวร์ลงแล้วครับ
เพราะว่าชาวเน็ตเขามีปฏิกิริยาตอบกลับเยอะ
ศรีพันวาคือโรงแรมหรูที่ภูเก็ต

ศรีพันวาเนี่ย ไม่ใช่ตอนนี้นะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถูกตั้งข้อสังเกต
ถูกตั้งข้อกังขามาแล้วเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินของโรงแรม
เช่นว่า ได้นนสามกนสสามกและเอกสารสคหนึ่งมาได้ยังไง
นี่ในอดีตนะ แล้วก็เรื่องของความลาดชัน
ไปตั้งอยู่บนเขาอย่างนั้นถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไง
นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับ เป็นเรื่องเก่า
แต่ว่าก็เงียบไปแล้วกลับมาโผล่อีกทีนึง
เพราะเขาติดแฮสแท็กแบนศรีพันวา
เราจะย้อนกลับไปดูเรื่องนี้ว่า ที่มาที่ไปของเรื่องนี้เป็นยังไง
มีคนคนหนึ่งที่ได้รับการร้องเรียนและเคยเข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้
นานมาแล้วนะครับ แต่ว่า ไม่รู้เป็นยังไงเรื่องก็เงียบไป
พอมาวันนี้นี่พรุ่งนี้เขาบอกเขาจะไปยื่นเรื่องนี้
คุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน
อยู่ในสายกับผมตอนนี้สวัสดีครับคุณวีระครับ

ครับ คุณวีระมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไงครับ
บอกตรงๆเลยนะเรื่องสปก. สี่

จำได้จำได้ฮ่าฮ่าสมัยสมัยโน้นอ่าสมัยอ่าฮะจำได้ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับ ที่การแจกสอบประกอบสี่ขีด
เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยนะครับ โดยรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรครับ

แล้วก็ปรากฏว่ามันเป็นข่าวใหญ่โตตอนนั้นนะครับว่า
มันมีผู้ที่ไม่มีคุณสมบัตินะฮะ อืมอืมอืม
เพราะว่ามันเป็นพวกข้าหบดีนะคนร่ำคนรวย
แล้วก็สำคัญนี่นะครับไอ้ที่สปกสี่ศูนย์หนึ่ง
เขาให้นะฮะเต็มที่เลยนะครับครอบครัวละไม่เกินห้าสิบไร่
แต่ปรากฏว่าคหบดีเหล่านี้ บางคนเนี่ยนะครับได้หกสิบเก้าไร่
บางคนได้เก้าสิบเก้าไร่นะ ได้ได้อย่างไรนะ
แล้วก็ยึดคืนให้กับรัฐเนี่ยนะครับ และมีบางส่วน
หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าไปตรวจสอบด้วย
เพราะมีคนเลือกยื่นเรื่องให้ผม
ต่อมายังจำข่าวใหญ่ได้ไหมครับที่มีการ
ที่เป็นคดีที่นายธวัชชัยอนุกูลนะครับ

เรียกว่าเขาอ้างว่านะ
ข่าวอ้างว่ามีการผูกคอตายใช้ถุงเท้าผูกคุกเข่า

นะในห้องขังเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกา
ครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะฮะ

ปรากฏว่ามันก็มีคนเอาข้อมูลเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะ
เรื่องการเสียชีวิตของคุณธวัชชัยมาให้ผม
มันมีคดีที่คุณธวัชชัยถูกดำเนินคดีเนี่ยนะครับ
อยู่ที่ปปชอยู่ที่ศาลเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าคุณธวัชชัยนี่ไปออกโฉนดให้กับ
ปีสามเจ็ดเนี่ยนะครับ
โดยไม่ชอบในปี สองพันห้าร้อย
พอผมเอาลื้อขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าอ๋อมันก็คงจะใกล้เคียงกับนะฮะ
ที่เป็นประเด็นข่าวว่าไอ้แหลมพันวาเนี่ยนะฮะที่เป็นที่ตั้งของโรงแรมศรีพันวา

เลยครับที่ กันหมดเลยครับการแล้วคือคือผมเชื่อนะ ว่า มันมันคงได้นสสามกและก็โฉนดบางส่วนเนี่ยนะครับไม่ต่างกัน อืมอืมอืม ฮะ
เพราะว่ามันเป็นการในที่เขานะในที่ที่เป็นภูเขาซึ่งมันออกไม่ได้นะ
ซึ่งซึ่งทางปปชนี่เขาก็สรุปสำนวนแล้วครับแล้วก็มีการดำเนินคดีนะครับ
แต่ปรากฏว่า คุณธวัชชัยแกหนี
พอดีเอสไอไปจับได้ในวันที่สามสิบพฤศจิกาตอนเย็นนะตอนบ่าย
พอจับได้ตอนตอนเช้ามืดนะครับของอีกวันหนึ่ง
แกก็ผูกคอตายเลย อย่างมีเงื่อนงำนะอย่างมีเงื่อน อ่าอ่าอ่า ฉะนั้น
ฉะนั้น เรื่องเรื่องนี้ทำไมถึงเงียบมันเงียบไปด้วยอะไร

เงียบหมดเลย เงียบหมด
เลยเอาละครับ พี่สุภาพครับผมขอสรุปสั้นอย่างนี้
ทั้งจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับ
ใครที่บอกว่าที่ดินบริเวณศรีพันวารีสอร์ทเนี่ย
ไม่พบว่าเคยเป็นที่ป่าหรือเป็นที่ป่าสงวน
หรือเป็นที่อะไรมาก่อนเขาอ้างอย่างนั้นนะ

ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยทั้งสามอำเภอเนี่ย
ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้า
รัฐบาลในขณะนั้นได้มีมติคณะรัฐมนตรี
ให้เป็นป่าไม้ของชาติ ทั้งสามอำเภอเลยนะครับ
ตรงไหนที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์
ตรงไหนที่ไม่มีนสสา
ตรงไหนที่ยังไม่มีโฉนด
เมื่อวันที่สิบสี่ก่อนวันที่สิบสี่พฤศจิกาเนี่ยนะครับครับ

เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราสองพันห้าร้อยสิบสองเนี่ย
ได้มีกฎกระทรวงฉบับที่ สี่ศูนย์หนึ่ง
ประกาศให้นะครับป่านะครับ
ในหลายตำบล
ในหลายอำเภอของจังหวัดภูเก็ต
เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
เราก็เชื่อว่าบริเวณแหลมพันวาเนี่ย
ก็ถูกประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติด้วย
ต่อมา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับที่มีการประกาศ
แล้วก็แจกสอบประกอบสี่ศูนย์หนึ่งรัฐบาล

ไปสำรวจพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม

แล้วก็ส่งมอบให้สอบประกอบรับไปดำเนินการ

มันจะมีสถานะเป็นป่าแห่งเป็นป่าไม้แห่งชาติ

เสร็จแล้วก็มาให้มาเป็นที่สอบประกอบ
เสร็จแล้วบรรดาในทุนคหบดีต่าง

เขาไปขอออกโฉนดในปี สองพันห้าร้อย

ตั้งแต่ปีสองพันร้อยสิบเป็นต้นมา
แล้วก็มันมีคดีที่คุณธวัชชัยเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ย
ปรากฏว่าคุณธวัชชัยเนี่ยไปออกโฉนดให้
ในที่ที่มันเป็นที่เขาที่ภูเขาเนี่ย

ใน เขตตำบลรัศดา

ซึ่งมันจะใกล้เคียงกันเลยกับกรณี
นี้นะแล้วก็ มีความผิด
ครับ ผมผมผมรวบยอดมาอย่างนี้ นะครับ เนี่ย ผมผมกำลังจะชี้ให้เห็นว่า
ผมผมกำลังชี้ให้เห็นว่า

กรณีศรีพันวาเนี่ยนะครับ
ในเมื่อเป็นที่สงสัยเนี่ย

เพราะว่าเรื่องนี้นะครับพี่สุภาพครับมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา
เนื่องจากมันเป็นคดีที่มันมีความสลับซับซ้อน
มันมีการวางแผนอย่างเป็นระบบมันมีการสมคบคิด
ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมดีของประชาชนอย่างมากเลยครับ
และที่สำคัญนะ มันเป็นคดีที่มีอิทธิพลระดับสูงเข้ามาเกี่ยวข้อง ฮะ
หน่วยงานอื่นเนี่ยผมว่าคงคงลำบากนะครับ เรื่องนี้น่าตาม
ของแล้วก็กรมที่ดินเนี่ยนะครับเอ่อ
เป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน
แกสอบหมดแล้วแกก็รู้เรื่องต่างเหล่านี้นะครับ
เอาละเอาละเอาล่ะเวลาน้อยเวลาน้อย
แต่ว่าพอรู้เรื่องแล้วว่าพรุ่งนี้
ตรวจสอบย้อนหลังอีกทีนึง
ได้นสสามกมาได้ยังไงได้โฉนดได้สคหนึ่งมาได้ยังไง

เราต้องตามครับ ถ้าเราเชื่อว่าคดีเรื่องนายบอส

และเป็นความเหลื่อมล้ำทางยุติธรรม